มียาที่กินแล้วหายขี้เกียจไหมใครมีบอกฉันที เอ้ย
ไม่ทำอะไรเลยทั้งปี โอ๊ย พูด ทุกวันว่าจะทำงานต้นเดือน ผ่านมาเป็นสิบเดือน
ไม่ทำอะไรเลยกู โอ้ย อยากจะขยันให้ได้เหมือนคนอื่น หากุ้งหา
ทั้งคืนไม่ได้อะไรเลย

ไม่ใช่เขาก็พูดอยู่ชัดเจนว่ามันจะมียาอะไรไหม

ก็ส่งไปแล้วก็รับสิ มี
มีงานเข้าใจแต่หมายถึงว่าตัวเขาเองขี้เกียจไง
ว่าตัวเองด้วยดูสิเพราะว่า

ถ้าสมมุตินะมันตัดสินใจรับมันทำเต็มที่

เต็มที่ แต่ถ้าอันนั้นใหญ่หรือเปล่าอันนั้นอ๋อมึงอยู่บ้านไม่ต้องมาทำ
ไม่แสดงว่าเขาตัดสินใจชัดเจนถ้าเขารับแล้วเขารับงานแบบ
เขาจะทำเต็มที่ไงแต่ถ้าไม่รับก็คือแสดงว่าไม่รับ
รีวิวอะช่วงรีวิวที่แบบรีวิวเยอะมันเป็นความฝันของดารา
เพราะว่ารีวิวเนี่ยมันง่ายเราอยู่ตรงไหนก็ถ่ายได้บนรถก็ถ่ายได้อยู่บ้านก็ถ่ายได้
สักพักแน็กแกก็รับรีวิวเยอะอ๋อผมไม่เคยใช้ผมไม่เคยกินไม่เอาครับ
อะไรที่เขาใช้จริงเขาถึงจะรีวิวใช่ไหม หรือถ้าไม่อิน
หรือถ้าไม่อินก็ไม่เอาอย่างเงี้ย เขาชัดเจนเป็นคนชัดเจนนะ
ฉันว่ามันนานทีมันจะมีอย่างนี้สักคนหนึ่งในวงการบันเทิง
ว่าจะเป็นการตอบคำถามสื่อหรืออะไรอย่างนี้
ซันนี่บ้างสักพักผมไม่มีกินเลยครับ
แต่ก็ถือว่าแน็กมันยังเก่งนะ
แสดงเพราะอะไรรู้ป่ะเป็นคนที่ไม่ใช้เงินไง

เวลาไม่มีเงินปุ๊บค่อยขายบ้านทีละหลัง

จริง ถูกแล้วค่อยหมดแล้วค่อยทำงานใหม่ แล้วเดี๋ยวก็ทำงาน

ไลฟ์สไตล์ของเขาไง

เหมือนเมื่อก่อนมันอยากจะซื้อมอเตอร์ไซคันละแบบแพงๆ

มันมันพูดแบบตรงไปตรงมาคือมันไม่แอปอะ
เขาใช้ชีวิตมีความสุขในทุกวันไง

โอ้โหไปแล้วไปรับไม่กลับมาไงหนู

เข้าแล้วออกเลย เข้าแล้วออกเลย ออกแล้วออกเลย
นางไม่เห็นจะต้องมีข่าวนางไม่เห็นจะต้องมีผลงานการแสดงคนไปติดตามนางเองอะ จริงแล้วทุกคนก็ไม่เคย
มเขาด้วยนะ ถูก เป็นดาราตั้งแต่แบบ หลักเดือนนะ ไม่ใช่ขวบนะ เป็นดาราเล่นเป็นลูกพี่มันมันเคยเล่าใช่ป่ะพี่มดแม่เขาเคยเล่าให้ฉันฟังอะ ว่าแบบว่าเป็นดาราตั้งแต่แบบเป็นเด็กเบบีนะเบบีแบงนะ อืม ข่าวใส่ไข่ ใเวลาดูแล้วได้ยิ้ม เด็ก จริงเหรอ แล้ว นะ สดกว่าไทย หม่กว่าเดิม